นักโทษเรือนจำกระบี่ก่อจราจนนะครับ
ไม่พอใจโควิดระบาดในคุก
จนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ

ให้เห็นช่วงเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายด้วยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพไกลๆจากกล้องวงจรปิดนะครับ

อันนี้เป็นเหตุการณ์ตอนประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
มีนักโทษจำนวนเป็นร้อยภายในเรือนจำกระบี่
ที่รวมตัวกันในการก่อการจราจนนะครับ
เนื่องจากสาเหตุไม่พอใจที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

เขาบอกว่ามีนักโทษติดเชื้อเกือบทั้งเรือนจำคุณ

และอีกอย่างฮะทำไมทางเรือนจำไม่มีการจัดหาวิธีที่ปลอดภัย
โดยเฉพาะเรื่องการส่งนักโทษที่เจ็บป่วย
ด้วยโควิด สิบเก้า ออกไปรักษานอกเรือนจำ
มันถึงเกิดการประบาดแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีชัยวัดอุ้ยคำ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อคืนนี้ก็รุดเดินทางไปบัญชาการสถานการณ์ด้วยตัวเองนะฮะ
โดยสั่งระดมกำลังชุดควบคุมฝูงชนจังหวัดกระบี่หนึ่งกองร้อย
ร่วมกับกำลังอศอาสาสมัครและก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมกว่าสามร้อยนาย
ปิดล้อมพื้นที่รอบเรือนจำไว้ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งกลุ่มนักโทษที่ก่อจราจนเนี่ย
เอาอาวุธมีดและเครื่องมือช่างมาใช้เป็นอาวุธ
โดยทุบทำลายทรัพย์สินภายในห้องฝึกอาชีพ
เจ้าหน้าที่ครับใช้วิธีการเจรจาแต่ไม่เป็นผล
ขณะที่มีนักโทษบางส่วนพยายามจะปีนกำแพงเรือนจำออกมานะครับ
ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ราชธรรมต้องใช้ปืนยิงกระสุนยาง

ทำให้มีนักโทษที่รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ตลอดทั้งคืนนั้นเจ้าหน้าที่ต้องตรึงกำลังเฝ้ารอบบริเวณเรือนจำนะครับ
ซึ่งรอบกำแพงเรือนจำก็มีเศษข้าวของเครื่องใช้
ทั้งจานทั้งพัดลมเศษกระเบื้อง
ถูกนักโทษคว่างปลาออกมานอกกำแพงเรือนจำตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ภายในนั้นยังมีการทุบทำลายเรือนนอนเสียหายไปหนึ่งหลัง
แล้วก็มีความพยายามในการจุดไฟเผาข้าวของเครื่องใช้
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนำถังดับเพลิงเข้าไปฉีดดับเพลิงตลอดเวลานะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมต้องใช้ปืนยิงกระสุนยางใส่กลุ่มนักโทษ
กลุ่มนักโทษที่ก่อเหตุจราจนภายในเรือนจำนะครับ
ยังพยายามที่จะพังรั้วเข้าไปยังฝั่งของผู้ต้องขังหญิง
อันนี้ฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อกลุ่มผู้ต้องขังหญิงด้วยนะครับ
มีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังหญิงสามร้อยคน
ออกจากเรือนจำเพื่อความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าเหตุการณ์จะลุกลามบานปลาย
โดยย้ายไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราวของตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
ขณะที่ชุดเจรจาเข้าไปเจรจาเพื่อรับข้อร้องเรียนจากกลุ่มนักโทษ
โดยทางกลุ่มนักโทษขอให้นำผู้ป่วยโควิดสิบสี่ราย
ออกไปรักษาที่โรงพยาบาล
ดังนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงประสานไปยังสาธารณสุขจังหวัดกระบี
และโรงพยาบาลกระบี่ให้มารับนักโทษที่ป่วยโควิด สิบเก้า สิบสี่ รายเนี่ย

แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังตรึงกำลังไว้รอบเรือนจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะเกรงว่าจะมีเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้นอีกนะครับ
เขาบอกโอ้โหเป็นสิบชั่วโมงฮะสิบกว่าชั่วโมงฮะที่เหตุการณ์ภายในเรือนจำเนี่ย
คือถ้ามองข้างนอกเนี่ยเหมือนสงบ เหมือนไม่มีอะไร เหมือนไม่มีอะไร
แต่ข้างในนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ทีนี้สถานการณ์เช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะมีความเคลื่อนไหวของนักโทษในเรือนจำเป็นบางช่วงนะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็จะต้องยิงกระสุนยาง
เป็นการควบคุมสถานการณ์เอาไว้เป็นระยะนะคะ

ที่บอกว่านักโทษที่มีการก่อจราจนประมาณสามร้อยกว่าคนเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นกลุ่มนักโทษในคดีอุกชะกัน
ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะมีโทษสูง
แล้วตอนนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรีณพันวุฒิเลี่ยมสงวน
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
แล้วก็พลตำรวจตรีชัยวัดอุ้ยคำ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
รวมถึงผบเรือนจำเนี่ยนะคะนายจรูญนาคแก้วเนี่ยกำลังหารือกัน
เพื่อที่จะสรุปสถานการณ์ตลอดคืนที่ผ่านมา
แล้วก็เตรียมแผนจะเข้าสลายการชุมนุม
ของกลุ่มนักโทษที่มีการก่อเหตุจราจนในเรือนจำด้วย

กลุ่มนักโทษที่มีการก่อเหตุจราจนสามร้อยกว่าคน
แกนนำหลักสักประมาณยี่สิบกว่าคน
แล้วสิ่งที่กังวลเนี่ยคือการเข้าไปในโรงฝึกงานไม้
อย่างที่รายงานไปว่าจะมีการเอาทินเนอร์มา
แล้วก็จะมาทำเป็นระเบิดเพลิง
ใช่ฮะอันนี้พบเรือนจำเปิดเผยนะฮะ
ทีนี้ทางหน่วยงานจากกรมทหารราบที่สอง
กองพลนาวิกโยธินเขาหางนาค

ก็มีการระดมมาค่ะจากจังหวัดใกล้เคียง
รวมถึงมีตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชา
ต้องมาเป็นหลายร้อยนายแล้วนะฮะ เพราะว่าข้าง ในเนี่ย มีนักโทษอยู่หลายร้อยเหมือนกัน เนี่ยค่ะมาตรึงกำลังไว้ ใช่ค่ะก็ตรึงกำลังเอาไว้เดี๋ยวจะบุกเข้าไปจับกุมแกนนำแล้วก็นำตัวนักโทษเนี่ย
กระจายไปแยกขังตามเรือนจำจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการเตรียมรถเอาไว้นะ
เพื่อที่จะขนย้ายนักโทษไปยังเรือนจำจังหวัดต่างๆด้วย
แต่ว่าจริงแล้วนะฮะทางชุดปฏิบัติการ
จำเป็นต้องทำงานอย่างรอบครอบจริงนะครับ

เพื่อที่จะสลายการชุมนุมของนักโทษแล้วนะครับ
นอกจากนี้นายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชธรรม
ตอนนี้บินด่วนแล้วนะคุณนะ บินด่วนเพื่อมาบัญชาการ ค่ะ
เรือนจำจังหวัดกระบี่ด้วยตัวเองนะครับ
โดยกำชับให้ระมัดระวังทั้งความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
และความปลอดภัยของนักโทษที่ก่อเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็นักโทษที่ก่อเหตุมีทั้งอาวุธมีดมีทั้งไม้
ไว้คอยตอบโต้เจ้าหน้าที่ดังนั้นต่างฝ่ายต่างต้องระมัดระวัง
แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ด้วยความรอบครอบนะครับ
มีรายงานว่าแผนกระจายนักโทษจะแบ่งออกไปสามส่วน
ก็คือส่วนแรกได้เคลื่อนย้ายผู้ต้องขังหญิงสามร้อยคน

ออกจากเรือนจำไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราว
ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ
ส่วนที่สองผู้ต้องขังที่ติดโควิดสิบเก้า
เคลื่อนย้ายไปเรือนจำจังหวัดราชบุรี
ส่วนผู้ต้องขังที่ไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า
จะกระจายให้ออกไปคุมขังไว้ตามสารบำบัดใกล้เคียงก่อนนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเรานะฮะติดตามติดต่อไปที่ทางผู้การจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคุณ
พลตำรวจตรีชัยวัดอุ้ยคำนะครับซึ่งติดประชุมอยู่
แต่บอกกับทีมข่าวสั้นบอกว่าตอนนี้สถานการณ์
ไม่มีอะไรน่าหนักใจนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงควบคุมสถานการณ์อยู่ได้
แล้วก็กำลังเร่งคัดกรองผู้ต้องขังด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะอยากทราบสถานการณ์ล่าสุดเหมือนกัน
เพราะว่านักข่าวของเราตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพร้อมที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสอบถามทางคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์นะคะผู้สื่อข่าวของเรา
สวัสดีค่ะคุณพัชรวรินทร์ค่ะ

สำหรับสถานการณ์ด้านหน้าเรือนจำจังหวัดกระบี่ดิฉันเฝ้าสังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านค่ะ
มาหลังจากเกิดเหตุตอนนี้นานกว่าสิบห้าชั่วโมงแล้วค่ะ
ซึ่งบรรยากาศด้านหน้าเรือนจำเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะคะก็ยังคงตรึงกำลัง
ซึ่งตอนนี้ค่ะสถานการณ์ด้านในนะคะดิฉันยังไม่ได้ยินเสียงใด
ไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนหรือมีควันไฟ
หรือว่ามีการคว่างปลาสิ่งของใดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะกำลังจะเอ่อ
เคลื่อนย้ายนะคะนักโทษบางส่วนประมาณสามร้อยคน
อันนี้ยังไม่แน่ใจในเรื่องของจำนวนนะคะเพื่อที่จะเอ่อ
นำไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดพังงา
เข้าไปตรวจหาเชื้อก่อนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง
ทำปฏิบัติการอย่างรัดกลุ่มนะคะเพื่อที่จะ
เคลื่อนย้ายนักโทษบางส่วนออกไปฝากขัง
ยังเรือนจำต่างโดยรอบพื้นที่ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วนะคะ
หลังจากช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
ยังไม่มีกลุ่มควันไฟหลังจากที่ทาง
นักโทษนะคะแกนนำหลักประมาณยี่สิบคนเนี่ย
มีการเผา เรือนนอน
ของเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ทำลายข้าวของ
ในโรงไม้ภายในเรือนจำค่ะ
ส่วนสถานการณ์ด้านหน้า
ของเรือนจำจังหวัดกระบีตอนนี้นะคะก็มีบรรดาสื่อมวลชน
แขนงนะคะเฝ้าติดตามสถานการณ์ตั้งแต่
เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าและจนถึงขณะนี้เลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ทหารจากพจวจังหวัดกระบี่
นะคะแล้วก็ จาก
ส่วนทุกภาคส่วนที่ระดมกำลังมาที่นี่นะคะ
สถานการณ์เริ่มคลี่คลายไม่ได้รุนแรง

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอสรุปสถานการณ์จาก
ท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่
ที่กำลังจะเดินทางมาและจะมีการแถลง
เห็นว่าอธิบดีกรมราชธรรมบินด่วนจะลงไป
ควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
คุณสืบสกุลคะดิฉันไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ได้ยินไหมครับคุณพัชรวรินฮะ

อ่านะครับเห็นว่าทางอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ย
จะได้บินด่วนลงพื้นที่ไปควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจากรายงานนะคะว่าท่านจะลงเครื่องที่จังหวัดกระบี่ประมาณสิบเอ็ดโมง
แล้วก็ตอนนี้นะคะการประชุมหารือกันเพื่อที่จะออกมาแถลงข่าวพร้อมกันนะคะ

เพราะว่าการนำเสนอข่าวท่านบอกว่าต้องเสนอข่าวอย่างถูกต้องแล้วก็รัดกลุ่ม
เพราะว่าในการเสนอข่าวต้องเซฟในส่วนของความเข้าใจของประชาชนโดยรอบ
เพราะว่าเรือนจำจังหวัดกระบี่ตั้งอยู่ในตัวเมืองรายล้อมด้วยโรงเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะ
อืมนะครับตอนนี้ในส่วนของจังหวัดเนี่ยมีการดูแลพื้นที่โดยรอบยังไงฮะ
ถ้าดูแลในส่วนความปลอดภัยของชุมชนด้วยของประชาชนด้วยฮะ
ในส่วนความปลอดภัยของชุมชนนะคะก็คือจากถนนด้านหน้านะคะ
หน้าด้านเรือนจำแล้วก็ตลอดเส้นทางของถนนอุตรกิจนะคะ
เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรตั้งแต่เมื่อประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
จนถึงตอนนี้ไม่ให้สัญจรผ่านตรงนี้ให้เลี่ยงใช้เส้นทางไปในเส้นทางอื่นนะคะ
ส่วนทางโรงเรียนเนี่ยค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มีการเรียนออนไลน์หรืออย่างไร
แต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้ไม่มีชาวบ้านหรือว่าไม่มี ผู้คนที่มารอมุงดูหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นญาติของนักโทษเองก็ยังไม่มีใครมา
ฉันเดินเดินมาจากตรงฝั่งหน้าโรงเรียนก็ประมาณสักสองกิโลเมตรค่ะคุณสุ
สุกุลคะ ครับคุณพัชรวรินทร์ครับถ้าฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่แล้ว
ถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ระดับหนึ่ง
คือจากรายงานก็คือจะค่อยทยอยนักโทษที่เหลือเนี่ยออกไปก่อน
นะคะแต่ว่าหัวโจกหรือว่าแกนนำสักยี่สิบคน
ฉันไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านในหรือว่าอย่างไร
เพราะว่าอันนี้จะต้องรอฟังสถานการณ์
แล้วก็ท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบีอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เราก็คงไม่ถามถึงเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะ
เพราะว่าคงเป็นแผนของเจ้าหน้าที่
ในการที่จะปฏิบัติงานอย่างรอบครอบและก็รัดกลุ่มด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ทางครอบครัวของผู้ต้องขังเองเนี่ยก็อาจจะกังวล เพราะครับ
เกิดสถานการณ์ทั้งจราจนทั้งโควิดด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีการชี้แจง แล้วก็มีการแถลงรายละเอียด น่าจะแถลงประมาณช่วงสักกี่โมงนะคะ คุณพัชรวรินทร์ ครับ ไม่เกินเที่ยง
นี้ค่ะคุณอาร ยาค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังมีการประชุมหาข้อสรุปแล้วก็หารือในการ ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจงสถานการณ์ด้านในเรือนจำค่ะ ครับ
ครับเอาละฮะถ้ามีการแถลงข่าวคุณพัชรวรินทร์ก็ส่งข่าว
เราได้ทราบกันด้วยนะฮะจะได้ติดตามความคืบหน้า
ขอบคุณนะครับคุณพัชรวรินนะฮะเรื่องนี้ยังต้องตามกันต่อ
จนกว่าสถานการณ์จะสงบเรียบร้อยที่สุดนะครับ
และที่สำคัญคือเรื่องของการดูแลนักโทษที่เป็นโควิด สิบเก้า

ไม่รู้ว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะเปิดเผยจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรต่อนะฮะ ใช่ค่ะ